ในส่วนของคดีเราเรียกคดีเก็บเห็ดจริงนะคะ
แต่ว่าที่ผิดเนี่ยผิดพรบ.

แพ่วถางก่นสร้างตัดไม้เจ็ดสิบสองไร่

ที่เคยกล่าวโทษเนี่ยมากันแปดเก้าคน
จะมาตามหาตัวสองคน

ผมถามว่า ศาลท่านไม่ได้สั่งให้คุณไปคุณไปทำไม
ใครคือคนตัดไม้และใครที่เกี่ยวพัน
และใครที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหมด
ผมบอกคุณจอมฝันและประชาชนหน้าแห่งนี้ว่า
ถ้าสองคนทำผิดจริงก็ต้องรับโทษ นะฮะ อ่า
พูดชัดเจนเพราะว่าเราไม่เข้าข้างอยู่แล้ว
แต่พยานเอกสารหลักฐานเนี่ยมันให้ประจักษ์ว่าเขาเนี่ยกระทำความผิดหรือไม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็คือประมาณสักต้นปีที่แล้วนะคะเรามาคุยกันช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมนะคะ
ก็อย่างที่คราวที่แล้วพูดอย่างไรที่ฉันก็ต้องพูดแบบนั้นนะคะ
คือเรามักจะรู้จักคดีนี้ว่าเป็นคดีตายายเก็บเห็ดนะคะ
แต่จริงแล้วไม่ได้ผิดข้อหาเก็บเห็ดนะคะผิดพรบป่าสงวนนะคะ
แล้วก็ที่บอกว่าเรียกตายายบางคนก็ค้างบอกไม่ใช่ตาไม่ใช่ยาย
อายุแค่สี่สิบกว่าห้าสิบกว่าเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องสงสารเห็นใจเรื่องหนึ่ง
เรื่องผิดกฎหมายต้องอธิบายพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชมครับเพราะมันกลายเป็นคำพูดติดปาก
เวลาคนบอกว่ากฎหมายไทยกระบวนการยุติธรรมไทยนั้น
เอาผิดคนได้ทุกคนไหมเอาผิดคนรวยคนจนเท่ากันไหม
เอาผิดได้แต่คนเล็กคนน้อยหรือว่าคนระดับใหญ่หัวหน้าคนที่อยู่เบื้องหลัง
เอาผิดได้หรือเปล่าคดีนี้เลยมักจะถูกพูดถึงทุกครั้งที่มีความคืบหน้า
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดมีอะไรนั้นจริงแล้วเกิดขึ้นช่วงก่อนหน้านี้สักวันสองวันนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพื้นที่ข่าวไปอีกหนึ่งคดีที่ถามตรงตามอยู่
วันนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างเราจะคุยกับสามท่านด้วยกัน
สามท่านคือสามท่านเดิมเลยค่ะทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะ
แล้วก็คุณแดงสิริสรและคุณอุดมสิริสรสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ล่าสุดภาพที่ไปหาท่านศรีวรารังสิพรามนกุลไปทำอะไร
คือต้องเรียนตรงไปตรงมานะครับว่าที่เราพานายอุดมและนางแดงไปพบท่านรองศิวรานั้น
เราเกรงว่าแกทั้งสองจะเกิดพยันตราย
เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
แกเคยถูกเจ้าหน้าที่นะครับเอารถยนต์มาสามคันกำลังสิบกว่าคนบุกไปหาแก
อ้างว่าจะไปดูแลทุกสุข

หลักฐานชัดที่มีการรายงานขึ้นมา

นอกจากนี้แล้วไปพบท่านรองศิวรารังสิพรามนกุล

ซึ่งท่านรับผิดชอบเรื่องความมั่นคง

ถ้ามีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้มีอิทธิพล
หรือกรณีบุกลุกที่ดินของรัฐ

เพราะเราสงสัยว่าไอ้ที่ดิน

ที่บอกว่าถูกลักลอบตัดถึงเจ็ดสิบสองไร่
ใครเกี่ยวข้องบ้างต้องดำเนินคดีให้หมด ค่ะ

ที่ไปหารองศรีวรานี่คือเรื่องความปลอดภัย ครับแล้วก็สืบสวนสอบสวนว่าไอ้เจ็ดสิบสองไร่เนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้าง เราจะไม่บอกสองคนนี้ผิดหรือไม่ผิดเพราะ เราน้อมรับคำพิพากษา ค่ะ ค่ะ
ของศาลไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร

เพราะยังมีกระบวนการที่จะพิสูจน์อีก

ถ้าผลในวันที่สองพฤษภาออกมาเป็นเช่นไรครับ

ที่ทนายสงการพาไปหารองศรีวราเนี่ยนะคะ

ก็คือเราเกรงว่าใกล้วันที่จะอ่านคำพิพากษา

กลัวจะมีโรคแทรกซ้อน
มายังสองตายายนี้

ท่านสั่งให้ตำรวจปทศ.
ซึ่งรับผิดชอบเรื่องการป้องกันและปราบปราม

ท่านสั่งการบอกว่าลองไปสืบสวนสอบ
ส่วนที่ว่าเจ็ดสิบสองไร่เนี่ยที่อ้างว่า
นายอุดมและนางแดงเนี่ยไปลักลอบตัดเนี่ย

และที่นั้นเป็นที่ของรัฐ

ไม้เนี่ยมันคงเดินออกมาทีละท่อน

เป็นรอยตัดเลื่อยยนต์และที่ สำคัญนะครับ ค่ะ

ไปร้อง ผลตรวจออกว่า

ถูกแต่เจอรถจักรยาน

ทั้งสิ้นไม่มีของกลาง

สิ่งนี้คือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติไล่เรียงกันดูนะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

เพราะฉะนั้นสารชั้นต้น สารชั้นต้น จะต้องอ่าน

ไม่ไม่ได้ผิดครับคืออย่างนี้ครับศาลชั้นต้นท่านก็

รับสารภาพ จำคุก ค่ะ

อุทธรณ์ยืน ฎีกาก็ ค่ะ

แต่ระหว่างที่มีการพิจารณา
ของสารดีกาต้องเรียนตรงไปตรงมาว่า

พิจารณาคดีในของสารดีกา

เพราะเกรงว่าจะหลบหนีเป็นแนวทางปฏิบัติ

มันมีบางสิ่งบางอย่างบางประการ

นำเรียนต่อสารสูงให้ท่านได้ทราบ
จึงขอความเมตตาของสารดีกา

บุคคลที่เกี่ยวข้อง ห้าท่าน อืม อืม
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์

ในแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดในอุดม

ก็เอาสำนวนสดที่มีการสอบ
นายอุดมและนางแดงว่า
รถจักรยานยนต์ไปจอดไปทำอะไร
และขณะนั้นก็ไม่มีทนงทนายความทั้งสิ้นอะ

ก็สอบว่าหนึ่งเขาไปเก็บเห็ด
เพราะแกหากินดำรงชีพมาโดยตลอด ค่ะ

ก็รอการติดต่อของตำรวจกลับมา

เรียกแกมารับทราบข้อเก่าหา

คนสร้างลักลอบตัดไม้ เจ็ดสิบสอง

ในป่าเขตป่าสงวน

ผมก็เห็นเอกสารตกใจครับ
คือตรวจพบจุดต่างๆมาจับยัด

ต้องบอกว่าในคดีนี้หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้

ก็ทำความเห็นเสนอพนักงานการคือสั่งฟ้อง

ตอนนี้เมื่อรับสารภาพก็ต้องพิพากษาตามคำฟ้องครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรารออยู่ที่บอกว่า

ชั้นต้นอ่านครับ แต่เรื่องนี้นิดเดียวครับ ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ต้องบอกว่าศาลท่านเมตตาสูง อืม
คือหลังจากที่มีการไต่สวนแล้วท่านสั่งให้สำนักงานคุมประพฤติ
จังหวัดกราศิลป์นี่ต้องชื่นชม ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบประวัติทั้งสอง อ่า
ในเชิงลึก ว่าฐานะมีการงานอาชีพอะไรต่างๆ ค่ะ อืม
และเมื่อสรุป รายงานแล้วก็ให้ศาลชั้นต้นอ่านให้จำเลยทั้งสองฟัง
ค่ะ เพราะอ่านฟังเสร็จปุ๊บจำเลยทั้งสองไม่ค้าน
ก็ต้องส่งไปยังสารดีกานี่คือขั้นตอนตามกระบวนการยุทธรรม
ต้องบอกว่าสารท่านพิเคราะห์จากพยานหลักฐาน
ค่ะ ดังนั้นในคดีนี้ศาลทำหน้าที่ได้ดีที่สุดครับ
ถูกแล้วก็อุทธรณ์ก็ตัดสินยืนตามสารชั้นต้น

ก็คือเนื่องจากว่าตัวจำเลยเนี่ย

และฟังจากข้อเท็จจริงที่แกเนี่ย
หูตึงและประสาทสัมผัส
ก็คือแกเข้าใจว่าถูกดำเนินคดีเรื่องเก็บเห็ด

บุกลุกบุกลุกแพ่วถางก่นสร้างลักลอบตัดไม้
ในเขตป่าสงวนถึงเจ็ดสิบสองไร่
ทีนี้ดิฉันต้องถามลองแย้งดูบ้าง

ที่เรามาเจอกันคราวที่แล้วปีที่แล้วเนอะ
นะคะจากปีที่แล้ว
ห้าเก้าถึงวันนี้ มีใครไปที่บ้านบ้าง
ดิฉันต้องเสียงดังนะคะเพราะว่าคุณอุดมจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินนะ
ขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะ มีใครไปที่บ้านบ้างคะ?
เอาจากคราวที่แล้วนะเพราะคราวที่แล้วมีข่าวเลยมาคุยกัน
แล้วหลังจากพอเรามาคุยกันเสร็จแล้วจนถึงตอนนี้เนี่ย
มีใครไปเยี่ยมสงสัยอะไรมีใครไปขู่มีใครไปข่ม

อ้าวก็น่าจะสบายใจไม่บ่มีเลยบ่ใช่ไหมไม่มีเลยใช่ไหม

ไม่มีใครไปที่บ้านเนาะครูโดม มีคนไปที่บ้านไหม มีเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านไหม
มีแต่ปีพุ่นครับ ปีพุ่น อืม
ปีพุ้นคือปีห้าเก้าใช่ไหมหรือก่อนห้าเก้า
มีแต่ปีที่ออกข้าวนั่นแหละค่ะ

ทีนี้ทนายสงการก็ไม่น่าจะมีอะไรห่วงนี่

เพราะอีกไม่กี่วันก็อ่านแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ถ้าจะอยู่เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้จบเลยนะครับ
กระบวนการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อไปเนี่ย
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเจ็ดสิบสองไร่เนี่ยใครเกี่ยวพันบ้าง

ที่ไปหาท่านรองศรีวราเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอ?
มีข้อมูลในเชิงลึกเพื่อจะให้สืบสวนนะครับ
ถามว่า เจ็ดสิบสอง ไร่เนี่ยที่กล่าวหาเขาทั้งสองเนี่ย
ตัดไม้ไปเนี่ย ถ้าแกผิดเงินไปไหน
ไม้ชักลากออกจากป่าไปไหน
และเลื่อยเครื่องจักรเนี่ยตัดมันไปไหน

หรือกลัวคนที่ทำผิดคนตัวจริง
กลัวทั้งคนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
กลัวที่คนทำผิดตัวจริงจะมาปิดปากแกทั้งสอง
ที่กลัวเจ้าหน้าที่เนี่ยคือ
มีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่เกี่ยว
หรือที่กลัวเจ้าหน้าที่เพราะ
ถ้าตัดสินออกมาแล้วไม่ผิดเจ้าหน้าที่นี่แหละ

ไม้ใครรับผิดชอบ
เจ็ดสิบสองไร่นั่นนะครับการขนย้ายเนี่ย
มันไม่ได้ใส่รถเข็นออกมาเหมือน รถ เข็นน้ำ

มันต้องใส่รถขนาดใหญ่แล้วหรือชักลากจูงออกมา
ดังนั้นมันต้องมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งคนใด
หรือกับใครที่รู้เกี่ยวข้อง
ตอนนี้มันมีคดีอะไรที่มันแปะไว้กับคดีนี้ไหม
ที่มันคู่ขนานในการพิจารณากันไปเนี่ย
สำหรับเจ็ดสิบสองไร่ที่ว่า

ถ้าผิดก็ ดำเนินคดีให้สุดๆไปเลยครับ อ่า อ่า
จนถึงตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นข้อมูลใหม่

ว่าพบแล้วว่าเป็นของใครมี กระบวนการ อ่า รายงานสืบเสาะ และพินิจของเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์สำคัญครับ เพราะมันบ่งบอกว่าสองคนมีฐานะการงานเป็นอย่างไรเ ขาดำรงชีพด้วย อืม อืม

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งสำนักคุมประพฤติเนี่ย
ทำงานคู่กับกระบวนการยุติธรรม
และไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียและไม่เคยเกี่ยวข้องมาก่อน
รายงานสองฉบับเกี่ยวกับนายอุดมและนางแดง

คุณแดงค่ะ ตั้งแต่ที่เราคุยกันจนถึงตอนนี้เนี่ย

ใช่ไหมคะแล้วก็ทำนามาตลอด ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราถามว่าที่เข้าไปในป่าไปทำอะไรเนี่ย

อย่างเดียวเหรอแล้วพอเหรอ?
แล้วมันไปตรงพื้นที่อื่นได้ไหมของป่าที่เราจะไปเก็บ

คนห้ามไป แล้วคนอื่นเขาไปกันไหม?

แล้วก็มีการผ่ากระเพาะอีก

แต่ว่ากินข้าวได้ตามปกตินะกินข้าวได้

คิดที่เรื่องกังวลที่วันที่สอง

กลัวยิ่งจากศาลมันนี่ตัดสินแบบใด

ตั้งแต่มีเรื่องขึ้นศาลมานี่ก็คือใจไม่สบายเลยนะ
ถ้าอยู่ก็คืออยู่แต่กับนากับไล่เนี่ยเหรอคะ

นำเพิ่นเพิ่นหัวก็บ่ได้หัวนำเพิ่น

ระหว่างตั้งแต่ปีที่แล้วเรามาเจอกันจำได้นะคะ
ใช่ไหมคะเรามาเจอกันปีที่แล้วเนาะที่เนี่ย

ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้มีใครมายุ่งกับเราไหม

มีคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาไหม
บ่มีครับมีตั้งแต่คนไปเยี่ยมไปยาม
เอาอียังไปให้ยังสินะครับ
ญาติพี่น้องว่ายังไงบ้างคะคุณแดง
หลังจากที่เป็นข่าวช่วงปีที่ผ่านมา
อยู่ใกล้กันไหมบ้านญาติพี่ญาติพี่น้องอยู่ใกล้กันไหมคะ

แล้วเขายังไงกันบ้างช่วยเหลือกันยังไงบ้างคะ
ก็มีหยังก็มาให้กันกินนี่แหละค่ะ

คุณแดงกับคุณอุดมมีลูกกี่คนคะ

อยู่กันสองคนหาพอไหมหาพอ
พอซื้อข้าวทานไหมคะ
พ่อไปรับจ้างที่
สมัยนั้นก็ไปหายกบ้านครับ

เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปหรอก

แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นผมก็เฮ็ดหยังบ่ได้
แต่ รถส้นมาหรืออียังมาพามานี่

คุณแดงนอกเหนือจากโทษนะคะ

หรือเขาจ้างเราทำหรือเราเช่าเขาทำ

เป็นหน้าอัน

แกเก็บปูนาในท้องนามาต้มกิน

ก็เลยเอาแกมามาปรับสภาพจิตใจ

ไม่ว่าผลวันที่สองจะเกิดขึ้นอย่างไร

ยังมีความหวังที่เราจะไปพบสำนักงานกองทุนยุติธรรม
เพื่อเตรียมทำเรื่องไว้ในเรื่องของการขอรื้อฟื้น
คดีอาญาขึ้นพิจารณาคดีใหม่

สมมุติว่าถ้าวันที่สองออกมาแล้วเป็นในทางลบ

ก็ต้องเตรียมขอรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาคดีใหม่ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติวันที่สองนะคะสารดีกายืนตาม
ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ย ขอขออภัยนะคะคือแปลว่าต้องติดคุกทันทีหรือเปล่า ถูกต้องครับก็ต้องเตรียมทำเรื่องการขอรื้อฟื้นเราสามารถยื่น

ซึ่งแปลว่าโทษถ้าจะรับเนี่ย

เพราะสารลงจำคุก สามสิบ เหลือ สิบห้า

ที่ทนายสงการมั่นใจตอนนี้นะคะ
หรือว่ามีอะไรที่ควรจะรู้ไว้บ้าง
ก่อนที่จะมีการอ่านคำพิพากษาสารดีกาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังเรายังคุยกันอยู่ที่คดี

จากกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะคะ
ว่าตกลงแล้ว ความผิดของคนเนี่ย

ตกลงแล้วคุกมีไว้ขังคนจนหรือเปล่า

มันมีอยู่หลายคดีที่ทำให้คนอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้
ว่าตกลงแล้วคดีของลูกคนใหญ่คนโต
คนร่ำคนรวยเนี่ยนะคะตกลงจะหลุดจะรอด
ปล่อยคดีหมดอายุก็ได้เหรอนะคะตกลง
ทำไมคุกไทยถึงกลายเป็นถูกตั้งคำถามแบบนี้

เราเรียกกันภาษาปากคือคดีตายายเก็บเห็ดนะคะ
คือแต่ว่าถ้าเอาแบบพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือ
ทั้งสองท่านอายุยังไม่ได้ไม่ถึงขนาดว่าเป็นตายายนะคะ
พออายุสี่สิบเสร็จห้าสิบเสร็จอันนี้ถูกต้องนะ
ครับก็คือที่เรียกว่าตายายเพราะว่าหลานแกเนี่ยเป็นน้องแม่
เรียกตามศักดิ์ตามศักดิ์ว่าเป็นตาและยายครับ
แล้วก็แกก็เก็บเห็ดจริงๆ ตามข้อเท็จจริงนะครับ อ่า ค่ะ
ตามที่แกบอกเนี่ยคือนี่แหละค่ะที่เรียกว่าตายายเก็บเห็ดคือ

แต่ว่าพื้นที่ที่เข้าไปผิดต้องยอมรับแบบนี้พื้นที่
เขาก็ไปเก็บเห็ดขาของป่ากันมากินกัน

นั่นคือพฤติการ แต่ทีนี้ในส่วนของข้อหาเนี่ย ถูกต้อง
คือข้อหาร่วมกันบุกรุกแพ่วถางนะคะ
ทีนี้ในส่วนของคดีนี้ถ้าเอาตามที่ออกมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอน นี้เนี่ยนะคะตกลงไม้เป็นของใครพื้นที่ใหญ่ขนาดนั้นตกลงไม่เจอใครอีกเลยนอกจากตากับยายสองคน ตามข่าว ไม่แล้วจนถึงตอนนี้ชั้นต้นอุทธรณ์จะถึงฎีกาแล้ว ครับแปลก แปลกไหมครับ
ยังไงไม่มีใครเลยไม่มี อะไรโผล่มา ใหม่เลยก็คือก็ คือผลการตรวจสอบของพนักงานสอบสวนชุดเดิม
ผลการตรวจสอบของเจ้าพนักงานปกครองก็ไม่มีอะไรครับ มีรถของแกจอดชายป่า เพียงคันเดียว
แล้วมาตั้งข้อกล่าวหาแกว่าร่วมกันบุกรุกแผ้วถางลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนเจ็ดสิบสองไร่
อืม นี่คือข้อเท็จจริง มีจักรยานยนต์และเป็นจักรยานยนต์ที่ผ่อนกับธกสสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์
รายปีนะครับ มัน ไม่มีอะไรเพิ่มเลยเหรอคะคือเจ้าที่ในการตามจับคือไม่มีอะไรเพิ่ม
เครื่องจักรก็ไม่ได้มีและไม่มีใครเห็นแล้วว่าแกสองคนเนี่ย ใช้เลื่อยยนต์หรืออะไรแต่ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียว
อาวุธก็ไม่มีใดทั้งสิ้นมีจักรยานยนต์ของแกจอดไว้ แล้วคดีนี้เนี่ยนะคะถ้าสมมติไม่ใช่สองท่านนี้เนี่ย
คือไม่มีการตามต่อด้วยเหรอคะว่าเป็นใครกลุ่มไหนแก๊ง
ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผมได้มาหลังจากมาช่วยเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วเนี่ย
ผมก็ได้ไปร้องทุกข์ต่อที่กองปราบปรามกองกับการสามให้ทำการสืบสวนสอบสวนในเชิงลึก
เมื่อวานนี้ที่ไปพบท่านรองศิวรารังสิพรามกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็สั่งการให้สืบสวนให้ได้ว่าใน เจ็ดสิบสอง ไร่เนี่ยเกี่ยวข้องใครบ้าง
ถ้าเป็นการลุกที่ดินของรัฐถูกดำเนินคดีทุกราย ต้องขยายผลให้ได้ครับ ค่ะ
ผมเชื่อว่าอาชญากรกระทำความผิดต้องย่อมมีหลักฐานเสมอครับ
ทนายสงการคือวันที่สองพฤษภาคมที่จะมีการอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะคะ

ต้องบอกกันแบบตรงไปตรงมาแนวทางวิชาการ

พิพากษายืนก็ต้องยืนตามศาลศาลล่าง นะครับก็คือจำคุกสิบห้าปี นะครับ อืม

แนวทางที่สองก็คือยกฟ้อง
แนวทางที่สามก็คือพิพากษาแก้
แนวทางที่สี่เป็นแนวทางที่เราก็คาดเหมือนกันครับว่า
ย้อนสำนวนมาให้ศาลชั้นต้นพิจารณาคดีใหม่
แล้วพิพากษาตามรูปคดี
ถ้ายืนคือก็ต้องเข้าเรือนจำเลย
ถูกต้องครับก็ติดมาแล้วหนึ่งปีกับอีกแปดเดือนก็ต้องไปหักไป
ถ้ายกยกเนี่ยแปลว่า
ก็คือพ้นพ้นข้อเก่าหา
ส่วนจะไปมีการเรียกร้องอะไรหลังจากนั้นก็

ก็คือหนึ่งจากจำคุกที่ผ่านมาสิบห้าปี
จะแก้ในเรื่องประเด็นใดหนึ่งจะรอรอ

ส่วนแนวทางที่สี่แนวทางสุดท้าย
ก็คือย้อนสำนวนมาให้สารชั้นต้นพิจารณาคดีใหม่
แล้วพิพากษาตามรูปคดี
ที่เราวิเคราะห์ในแนวทางกฎหมายเนี่ยนะครับ

คือคำว่าย้อนเนี่ยนะคะแปลว่าเริ่มเริ่มใหม่หมดเลยที่สารชั้นต้นเหรอ?
เนื่องจากว่าตัวของนายอุดมเนี่ย
มีปัญหาเรื่องประสาทการรับฟัง

ในข้อเท็จจริงที่ตัวเองเนี่ย

ตั้งแต่การให้การต่อชั้นพนักงานสอบสวน
การให้การต่อเจ้าพนักงานของสำนักงานคุมประพฤติ

รวมทั้งการสืบเสาะและพินิจ

แกเนี่ยเรื่องเก็บเห็ดมาโดยตลอด

ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองแบบเชิงวิชาการ
อนสำนวนมาคราวนี้กระบวนการต่างๆก็จะต้องเข้าสู่การพิจารณาของคดีของศาลถ้าเกิดกรณีย้อนสำนวนนะครับ เราต้องเตรียมพร้อมทุก ทุกมิติ อืมค่ะ

ก็ต้องเตรียมเรื่องของการขอรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาคดีใหม่ทุกวันนี้ที่เขาอยู่ได้ มีหวัง
เราบอกว่าไม่ต้องห่วง เราจะขอให้กองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมเข้ามาเตรียมในเรื่องของการประกันตัว
ถ้าเกิดสารพิพากษายืน แกถึงมีรอยยิ้มขึ้นนิดนึงครับ อืม ค่ะ
สมมุตินะคะวันนั้น อ่านแล้วยืน ทันทีเนี่ย ทั้งสองท่านจะ ครับ ก็ต้อง

และใช้ระยะเวลานาน แต่เราก็มีขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ดิฉันกำลังจะบอกว่าคืออันนี้ก็ถามต่อหน้าทั้งสองท่านนะคะ
คือว่าต่อให้ต่อให้พยายามเตรียมไว้แล้วทันทีเนี่ย
ยังไงยืนเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในสี่ทางที่ออกมาแล้ว
เป็นลบที่สุดต่อตัวทั้งสองคน
ถูกครับ ตอนตอนนี้เขาปรับสภาพจิตใจอยู่ครับ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้คำถามคือทางที่ออกมาแล้วดีที่สุดในทางกฎหมาย

ไม่ใช่ครับคือย้อนสำนวนให้สารชั้นต้นพิจารณาคดีใหม่
แล้ว พิจารณาพิพากษาตามรูปคดี อ๋อ

คือจะยกฟ้องคือยกฟ้องไปครับ

ค่ะทีนี้ทั้งสองท่านค่ะคุณแดงกับคุณอุดม

มันจะออกแบบไหนได้บ้างเข้าใจใช่ไหมคะคุณแดง

คุยกันว่ายังไงบ้างวันที่สองเตรียมอะไรไว้บ้าง

กรรมแต่เวรแล้วแต่เพิ่นสิ

อันทั้งศาลมันช่วยเหลือ
ได้บ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะ

แต่ว่าทางทนายอธิบายให้ฟังหมดแล้วเนอะ
ว่ามันจะเป็นไปแบบไหนได้บ้าง

ตกลงแล้วเนี่ยถ้าจบทางใดทางหนึ่ง

ตกลงแล้วเนี่ยลักษณะพฤติการ
กับข้อหาตามกฎหมาย

กับคดีนี้ สักครู่ค่ะ ครับ

ให้ความเห็นไปแล้วว่าจะมีออกได้ลักษณะสี่

หนึ่งคือยืนตามสองสารที่ผ่านมา
ถูกต้องครับคงจำคุกสิบห้าปี

สองปี สองคือยกเลย
คือยกฟ้องคือพ้นข้อเก่าหาไป อ่า
สามคือแก้ แก้เนี่ยคือความ
หมายก็คือว่าดูว่าตัวจำเลยทั้งสองเนี่ย
เข้ามาในป่าบุกลุกจริง

ความผิดฐานอื่นเนี่ยผิดหรือไม่ผิด
อันนี้เรามองทางนักวิชาการ

ส่วนเรื่องย้อนสำนวนเนี่ยก็คือ

ฎีกามีอำนาจก็คือที่ผ่านมา
มันเป็นเรื่องของการฟ้องเรื่อง บุกรุกแผ้วถางก่อสร้างลักลอบตัดไม้เจ็ดสิบสองไร่
ดังนั้นถ้าย้อนสำนวนก็มีการสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลยเต็มรูปแบบครับ
คือความหมายก็คือว่าเขายอมรับว่าเขาเก็บเห็ด
แต่ไม่รู้ว่ามันไปเข้ารักษณะของการบุกรุก
คือพฤติการกับตัวข้อหาเนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากัน
ก็คือมันหลายข้อหา เรื่องบุกรุก อันนี้คือเขาเข้าไปจริง เพื่อไปเก็บเห็ด อ่า อ่า อืม
ไอ้สองรับลอกตัดไม้เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
สามแผ้วถางเขาไม่ได้แผ้วถาง อืม
หรือสี่ไปก่อนสร้าง เขาไม่ได้กระทำ อืม
คือพฤติการเข้าไปในพื้นที่ซึ่งห่วงห้ามจริงแต่คือพูดง่ายน้ำหนักอะ
เราก็คือตอบแค่พฤติการตัวเองถูกไหม
ก็คือก็คือจริงแล้วต้องเรียนว่า
ต้นทานแห่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อยู่ที่พนักงานสอบสวนพนักงานฝ่ายปกครอง
จริง ๆ และใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณได้ ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของเฉพาะตัวของการกระทำ
ผมเชื่อนะครับว่ากรรมเป็นเครื่องเจตนา
ต้องบอกว่าใครกระทำอย่างไร ที่รู้แล้ว
สมมุติว่ารู้แล้วว่าเขาเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด
ก็คือในกระบวนการชั้นต้น ที่มีการจับตัวไปร้องทุกข์กล่าวโทษเขา ค่ะ อื
ผมเชื่อว่ากรรมจะต้องเกิดขึ้น
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามบอกว่าเอ๊ะดีสุดไม่ใช่ยกเหรอ?

คือต้องบอกว่าการยกฟ้องนั้นต้องดูเหตุและผล
ในเรื่องของพฤติการและในเรื่องของข้อหา
เป็นดุลพินิษฐ์ของศาลสูงว่าท่านจะพิจารณาอย่างไร
แต่ถ้าย้อนสำนวนเนี่ยเป็นวิธีที่ทั้งสองฝ่าย
ได้นำพยานหลักฐานเข้าต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมแบบสมบูรณ์แบบ
โจทก์ก็ต้องสืบพยานเพื่อให้ศาลเห็นว่าจำเลยทั้งสองกระทำความผิด
จำเลยทั้งสองก็ต้องนำพยานหลักฐานเข้าต่อสู้และหักล้างข้อกล่าวหา
ที่เขามีการกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามฟ้อง
ทั้งหมดสี่ทางเนี่ยทนายสงการเตรียมไว้แล้วว่าไม่ว่าออกทนายแต่ละแนวทางเนี่ยพอออกมาปุ๊บจะทำอะไรต่อใช่ไหม

ทีนี้ค่ะคือคำถามคือสรุปว่ากรณีนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างมาตรฐานหรือความเข้าใจของข้อหานี้ของกฎหมายนี้หรือเปล่า
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าประชาชนเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่รู้กฎหมายในเรื่องของกฎหมายเฉพาะตามพระราชบัญญัติต่างๆ อ่า
ดังนั้นเนี่ยแต่ละจังหวัดถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้มีการให้ความรู้ประชาชนด้านกฎหมาย คือในลักษณะ หนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอคือให้ประชาชนเข้าใจให้ได้ว่าถ้าเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา รัฐจะให้ความรู้ได้อย่างไร อ่า อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขามี ฝ่ายช่วยเหลือประชาชนและกฎหมายอยู่แล้วนะครับหนึ่งไม่ว่าเป็นของทนายความก็ดีของอัยการก็ดีหรือเรื่องของสำนักงานยุติธรรมประจำจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ค่ะ
ก็คือจะให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย แ ต่ต้องบอกตรงไปตรงมาว่าประชาชนบางทีเขาไม่ทราบ คือห่างไกล เว้นแต่ว่าคนที่รู้ช่องทางจริง ๆ ครับ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
ขอสุดท้ายปิดท้ายที่คุณแดงค่ะ
พูดนิดนึงเนาะก่อนจบรายการแล้วนะคะ คุยกันไว้สองคนว่ายังไงบ้างคะ

ไม่ได้คุยกันไว้เลยเหรอคุยคุยปรึกษาคุยกันไว้ไหมก่อนว่าวันที่สองเนี่ยออกมายังไงคุยกันไว้บ้างไหมคะ

เพราะว่า กว่าสิบ่ได้คุยกันนี่ผู้ใดก็ อั่นเหงาไผเหงามันครับ มันเลยเว้าบ่ได้
เอาอย่างนี้นะคะคือไม่ว่าวันที่สองจะออกมาเป็นอย่างไร
ขอให้ความยุติธรรมยังคงเป็นความยุติธรรมที่ไม่ถูกสงสัยก็แล้วกัน ส่วนจะออกมาเป็นอย่างไรอยู่ในอำนาจของศาล ครับ
ครับเราต้องบอกว่า น้อมรับคำพิพากษาของศาลและ ก็พร้อมต่อสู้ในกรอบในกระบวนการยุติธรรม และจะไม่มีการไปวิพากษ์วิจารณ์โดยเด็ดขาด นะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองทุกคนต้องครบครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณนะคะที่มาวันนี้ขอบคุณนะคะ

คุณผู้ชมหมดเวลาของรายการนะคะพรุ่งนี้เรามาห้าโมงครึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ